คุณผู้ชมคะจากเหตุเพลิงไหม้มาดูอุบัติเหตุหน่อย
คราวนี้เป็นรถกระบะที่เตรียมจะนำคนไปทำพิธีอุปสมบทที่วัดนะ
ไปงานบวชแล้วใช่แต่ปรากฏว่าไปแซงหน้ารถพ่วงเป็นรถบรรทุกพ่วง
แล้วก็เกิดเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้ารถพลิกคว่ำ
เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะมีผู้เสียชีวิตสองศพแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกสามรายค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดที่วงกลมสีแดงอยู่นี่
เป็นรถกระบะสีขาวเป็นกระบะสี่ประตูเนี่ยนะคะ
ขับมาด้วยความเร็วสูงแล้วก็อยู่ในช่องเลน เลนซ้ายตามหลังรถสีบรอนคันหนึ่ง
ทีนี้คนขับรถกระบะเนี่ยพยายามแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ปาดหน้า
ดูสิคะปาดหน้ารถบรรทุกพ่วงแบบกระชั้นชิดอะคือออกขวาแล้วจะเข้าซ้ายแบบกระชั้นชิด
ช่วงท้ายของรถกระบะเนี่ยมันไปเฉียวชนกับช่วงหน้าของรถบรรทุกพ่วง
ก็เลยทำให้รถกระบะเสียการทรงตัวนะคะแล้วก็ถลายไปชนเกาะกลางถนน
ชนกับเสาไฟฟ้าพลิกคว่ำหลายตลบเลยค่ะก่อนที่จะกระเด็นไปชนกับท้ายรถกระบะ
ที่เขากำลังจอดรอยูเทิร์นอยู่
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายเสียชีวิตสองศพนะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายประยูนเพชรขวดอายุ เจ็ดสิบหก ปี กับนางสุกัญญาส้มผิวอายุ สี่สิบหก ปี
สภาพเนี่ยก็คือศีรษะแตกเป็นแผล ชะกัน อา
ทะเบียนกไก่จจานสามสามศูนย์แปดกระบี่เนี่ยนะคะก็บรรทุกผู้โดยสารมาห้าคน
ขับรถมุ่งหน้าจากกระบี่จะไปวัดดอนตรอที่นครศรีธรรมราช
เพราะว่าจะนำนายธวัชชัยอามรักษาอายุ สามสิบสอง ปีหนึ่งในผู้บาดเจ็บเนี่ย
จะไปทำพิธีอุปสมบทที่วัด แล้วก็ขับมาด้วยความเร็วสูงค่ะ
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุคนขับเองก็พยายามเร่งเครื่องแซงรถบรรทุกพ่วง
แต่ทีนี้ไปเสียหลักก่อนแล้วก็มีการไปพุ่งชนเสาไฟฟ้า
พลิกคว่ำจนไปชนท้ายกระบะอีกคันหนึ่ง
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
จากภาพจะเห็นนะว่ามันแซงแบบกระชั้นเกินไป
แล้วมันก็ปาดแบบซ้ายปุ๊บขวาปั๊บอย่างนี้